ส่วนเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ นะคะเป็นเหตุฆ่าหันศพนะคะครับ
ตอนนี้ตำรวจเชียงใหม่สามารถควบคุมตัวมือหั่นศพได้แล้ว
ซึ่งเป็นการฆาตกรรมเจ้าของร้านนวดแผนโบราณ
พบว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นเพื่อนชายคนสนิทนะครับได้ทำการฆ่าหันศพเจ้าของร้านนวดแผนโบราณ
แล้วก็เผาเพื่ออำพลางคดีสารภาพว่าทำไปเพราะความหึงหวงแล้วก็เรียนแบบมาจากภาพยนตร์
พันธุ์ตำรวจเอกนพดลใบเรือผู้กำกับการตำรวจภูทรสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพนางสุมรีอ่อนสนิทอายุ สี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนวดแผนโบราณย่านถนนนิมมารเหมิน
ก่อนจะเผาอำพลางคดีภายในบ้านแล้วก็จัดสรรนะครับว่า
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมเนี่ยพบว่าผู้ต้องสงสัยเป็นเพื่อนชายคนล่าสุดที่ไปติดพันกับผู้ตายอยู่ครับ

โดยเมื่อเที่ยงของวันนี้นะครับทางด้านของตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็จะเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ก็มีรายงานว่าตำรวจได้จับมือฆ่าหันศพรายนี้ได้แล้วนะครับ
เป็นชายอายุสี่สิบเอ็ดปีซึ่งเป็นชาวตำบลเวียงอำเภอฝางครับ
เมืองต้นก็สารภาพว่าทำไปเพราะว่าความหึงหวง
เนื่องจากว่าคืนวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ขณะที่อยู่ด้วยกันกับผู้ตายก็คือนางสุรี
ดังนั้นก็มีไลน์ของชายอื่นเนี่ยไลน์เข้ามาหาในเชิงชู้สาวครับ
จึงเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันแล้วก็มีปากเสียงกันขึ้นอย่างหนักนะครับ
โดยฝ่ายหญิงจะใช้มีดแทงอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับ
ฝ่ายหญิงจะใช้มีดแทงจึงเกิดการยื้อแย่งกัน
แต่ฝ่ายหญิงสู้ไม่ได้จึงทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ก่อนตัดสินใจหั่นศพและเผาอำพลังคดี
เพราะเรียนแบบการชมจากภาพยนตร์รวมทั้งสื่อต่างด้วย
หลังเกิดเหตุมือฆ่าหันศพก็หนีไปปฏิบัติธรรมครับ
ที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่อำเภอสันทราย
แต่ไม่รอดถูกจับได้ในที่สุด
ขณะนี้อยู่ระหว่างการควบคุมตัวไปค้นหาของกลางเพิ่มเติมครับ